เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับ
มีเงินนะครับเดินกันเข้ามาครับมีใบ cer นะครับ
สวัสดีค่ะลุงแหม่มเพจโพดำเองจำได้ไหมคะ
อืมจำได้เพจโพดำเนี่ยแหม่มโพดำเนี่ย
บอยที่อ้างตัวบอกว่า
ไปรู้จักกับคณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
แล้วก็มีการกักตุนหน้ากากส่งออกหน้ากากอนามัย
ทำให้คนทั้งประเทศวุ่นวายแหม่มเพจโพดำเนี่ยเป็นคนเอามาแฉ
พอมาแฉเสร็จปุ๊บแฉเสร็จปุ๊บก็ปิดเพจไป

ทีนี้มันมีเรื่องวุ่นวายตามมาค่ะเพราะว่าคนที่อ้างตัวว่า
เป็นอดีตสมาชิกพักพลังประชารัฐชื่อว่านายสนทิยาสวัสดี
ไปแจ้งความกับตำรวจปอทให้ดำเนินคดีกับแหม่มโพดำ
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่ากล้าสู้เหรอกับคนทิ้งชีวิตแล้ว
ล่าสุดค่ะแหม่มโพดำนะคะมีการส่งจดหมายปลายเปิดถึงนายกรัฐมนตรี
และเป็นการเปิดเผยผ่านรายการไทยรัฐทอล์กเป็นที่แรกด้วยนะคะ
นี่คือใจความของข้อความคุณผู้ชมเดี๋ยวขยายความเล่าให้ฟัง
อ่านตามทุกบรรทัศน์เลยเพราะทุกบรรทัศน์เนื้อเน้นมีความหมายทั้งหมด
ความว่าสวัสดีค่ะลุงนี่แหม่มโพดำเองนะคะจำได้ไหม
เล็กเพจหนึ่งที่ลุงตู่เคยชมในวันศุกร์ว่าเป็นเพจน้ำดี
ช่วงที่นายกลุงตู่เป็นนายก มาจากการรัฐประหาร จำได้ไหม
เพจนี้ลุงเคยชมว่าเป็นเพจน้ำดีคอยช่วยเหลือสังคมเมื่อนานมาแล้ว
แต่ตอนนี้ควีนเป็นงงค่ะว่าลูกน้องของลุงกำลังทำอะไรอยู่
มาหาว่าเพจลงข้อมูลที่เป็นเท็จต้องเปิดเผยตัวตน
แทนที่จะไปจับไปตามหาไปตามสืบว่าตะบอยหรือตะพันยศ
ไปเกี่ยวข้องอะไรกับกระบวนการการกักตุนหน้ากากเกี่ยวข้องยังไง
ตรวจเช็คบัญชีมันและคนรอบข้างยังไงก็เจอ
แหล่งข่าวส่งสลิปการโอนเงินให้เพียบกลับให้ตำรวจแก้เกมบอกว่า
บอยเขาเป็นคนใสซื่อไม่มีอะไร
แล้วให้คนของรัฐบาลมาเล่นงานคนแฉหมายถึงแหม่มโพดำนั่นเองนะคะ
แล้วให้คนในรัฐบาลมาเล่นงานคนแฉที่เสี่ยงลงรายละเอียดทุกเรื่อง
เพื่อช่วยชาติเพื่อช่วยตามหาหน้ากากข้อมูลทั้งหมด
อยมันก็ลงเองของมัน ทีนี้เล่าต่อค่ะ ในจดหมายเปิดผนึก
ถึงนายกรัฐมนตรี ฝากบอกสนธิยาลูกน้องลุงทีนะคะ
ว่าควีนเนี่ยไม่ไปปอทค่ะเชิญใช้อำนาจให้เต็มที่
ในการบิดบังคับให้เพจออกมาตายแทนคนทำผิด
แล้วเดี๋ยวรู้กันค่ะว่าคนที่ทิ้งชีวิตแล้ว
เขาจะสู้ตายแค่ไหนชีวิตก็มีชีวิตเดียว
ถ้าต้องแลกกับการเปิดโปรงความอายุติธรรม
ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คุ้ม จากที่ควรจะได้รับคำชม
จากรัฐบาลที่เราออกมาช่วยเปิดโปรงเรื่องหน้ากากอนามัย
ที่หายไปจนหลายโรงพยาบาลได้รับความช่วยเหลือ
ที่สำคัญนะคะลุงเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพักไหน
ฝั่งรัฐบาลหรือฝั่งฝ่ายค้านมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการอมหน้ากาก
ควีนก็จะรบกวนลุงตู่ลากมันมาลงโทษให้หมดค่ะ

คือควีนเจ้าของเพจแหม่มโพดำเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่า
ที่เขาทำที่ออกมาแฉมันไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการทางการเมืองทั้งสิ้น
เขาไม่ได้อยู่สีเสื้อไหนไม่ได้รับเงินใครนะคะ
ล่าสุดค่ะ ตัวแทนของนายกโฆษกรัฐบาล
นางสาวนรมนพินโยสินวัฒน์นะคะบอกว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็มีการตอบกลับแหม่มโพดำค่ะบอกว่า
หลังจากได้ส่งหนังสือเปิดผนึกถึงลุงตู่
นายกก็ยังคงชื่นชมว่าแหม่มโพดำเป็นเพจน้ำดีเหมือนเดิม
ที่คอยช่วยเหลือสังคมสิ่งที่แหม่มโพดำเปิดเผยออกมา
รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตรวจสอบอยู่
หากมีการกระทำที่เป็นสิ่งเลวร้ายต่อประชาชนและประเทศชาติ
ก็จะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดนอกจากนี้
โศกรัฐบาลยืนยันเลยนะคะว่านายสนทิยาสวัสดี
ที่ไปแจ้งความกับปอทให้ดำเนินคดีกับเพจแหม่มโพดำ
ในข้อหาคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ยืนยันว่านายคนนี้ปัจจุบันไม่ใช่สมาชิกพักพลังประชารัฐอีกต่อไป
เพราะเขาลาออกไปนานแล้วเพราะฉะนั้นการกระทำของนายสนทิยา
ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับพักพลังประชารัฐ
และรัฐบาลของลุงตู่อะเดี๋ยววันนี้รอติดตามนะคะว่า
แหม่มโพดำเขาจะตอบว่ายังไงอีก หรือว่าจะมีข้อมูลแฉอะไรเพิ่มเติมอีก
เพราะว่าเขาบอกว่าจะเอาใช่ไหมจะเล่นใช่ไหม
ทิ้งชีวิตแล้วสู้แบบทิ้งชีวิตแล้วจะเล่นใช่ไหม
อะเสิร์ชเลยค่ะ เฟซบุ๊กตอนนี้แหม่มโพดำ